เล่าไปถึงเรื่องของสุนัขหกตัวที่ไปลุมรถคันเดียวจนพัง
แล้วเจ้าของสุนัขก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าต่อคือมีผู้หญิงไปเจอกับ

สุนัขชนขาหักเลย
ปกติแล้วเนี่ยขาจะหักรถชนหกล้มนะคะแต่นี่ยืนอยู่ดีสุนัขวิ่งชนล้มขาหักเลย
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าสุนัขมีเจ้าของค่ะ
แต่เจ้าของไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้ มากล้มตึ้งลงไปแบบ ชนแรง

ไปถึงโรงพยาบาลถลางค่ะแพทย์ใส่เฝือกให้เลยนอนรักษาตัวแบบนี้ห้าวันนะคะเดินไม่ได้ค่ะคุณดูภาพเอ็กซเรย์นะกระดูกเขาหักเลยนะคะ คือเธอเนี่ยต้องเข้ามารับการรักษาดูอาการอย่างต่อเนื่องและจะต้องมาอีกทีก็คือวันที่สิบสี่มกราคมนี้เพราะว่าจะทำใบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อตรวจสอบอาการเบื้องต้นว่าเธอจะต้องมีการผ่าตัดไหมหรือยังไงจะต้องรัก
ต่อไปยังไงบ้างและตอนนี้เธอบอกว่าเธอลำบากมากเพราะว่าเธอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนื่องจากว่าขาเนี่ยใส่เฝือกอยู่ แล้วมีชีวิตอย่างยากลำบากเลยเพราะว่าไปทำงานไม่ได้ไงขาดรายได้เธอเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหมต้องยืนอะ ใช่ค่ะแล้วสามีก็ต้องหยุดงานเพราะต้องมาดูแลเธอค่ะ เออสำคัญมากนะ สามีก็คือนายวิวัฒน์เนี่ยนะคะเธอบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ สามีเขาบอกว่ามีการไปเจรจา

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าสะดวกเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาเองนะคะ ตอนนี้เธอก็จะฟ้องนั่นแหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปไปแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วเขาบอกแจ้งฟ้องได้ โอ ค่ะ ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรแต่ต้องสะดวกไปเจอกับตำรวจนะถ้าเขา ฟ้องแบบนี้ ใช่ ค่ะ